ว่าข่าวแรกนอกจากจะมูเรื่องความรัก
เราขอมูเรื่องแบบขนลุกก่อน
เมื่อวานพูดถึงไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ช่วงนี้ศิลปินดารงดาราเขาไปไหว้กันเยอะเลย
ล่าสุดเนี่ยทำเอาขนลุกอีกแล้วคุณผู้ชม
เมื่อวานคุณโจยมนินเขาพาลูกสาวไปร้องห่มร้องไห้

น้องอายปาริตาเวทีอีสานนครสิน
เมื่อวานนี้ตั้งใจเดินทางไปร้องเพลงของแม่ฮันนี่
ให้แม่ฮันนี่ได้ฟังไปถึงหน้าศาลเลยพี่แจ๊ค

ขณะที่น้องอายกำลังร้องเพลงอยู่นี่คุณผู้ชม
จู่ค่ะเพื่อนที่ร่วมวงที่ไปด้วย
เขามีอาการแบบนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมหนึ่งในทีมงานหนึ่งในเพื่อนร่วมกันที่ไปเนี่ยเนี่ย
มุมขวาเนี่ย เขาร้องไห้ เขาร้องไห้
พร้อมกับตบมือเหมือนชอบใจเหมือนถูกใจบทเพลง

คลิปนี้ค่ะถูกโพสต์โดยแต้มสี
แต้มศรีเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานของอีสานนครสินนะฮะ
แคปชั่นเอาไว้บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แม่มาจริงแต้มสัมผัสได้
คือทั้งคู่บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่ามีคิวงานไปแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษพอดี
ก็เลยว่าผ่านพอดีขอไปร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ได้ฟังดีกว่า
เพราะว่าส่วนตัวนับถือคุณแม่เป็นอาจารย์ท่านหนึ่งเลย
แล้วก็อยากจะไปไหว้ขอพรแม่ด้วยค่ะ
ซึ่งอาการที่แสดงออกมานี่นะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แม่ฮันนี่อยากให้รู้ว่าแม่รับรู้ว่าลูกทั้งสองเนี่ยตั้งใจมาหาแม่
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของทั้งคู่หน่อยอุ้ยร้องไม่หยุดเลยค่ะ อุ๊ยร้องไห้ เออ แต่ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ฟังแล้วก็รับชมด้วยวิจารณญาณ แมน ครับใช่เป็นความเชื่อส่วน บุคคล นะคะ ก็อยากให้แบบมองแล้วก็คอมเมนต์กันเป็นกลางๆ เนาะ ใช่ใช่ ครับ ถ้าไม่เกิดกับตัวเองก็ไม่รู้จริงๆ
แล้วแต้มก็ไม่สามารถบอกความรู้สึกที่แต้มเจอให้ทุกท่านได้เข้าใจได้เหมือนกัน ใช่
ร้องเสร็จหรือรำเสร็จรู้สึกว่าโล่งครับแล้วก็รู้สึกรู้สึกรับรู้ได้ว่าแม่มาฟังเราจริงๆ
ซึ่งแต้มเนี่ยรับรู้ได้จริงว่าเหมือนแม่ท่านมาดูจริง
เป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้เราอยากทำงานต่อไปแบบนั้นมากกว่า
อย่างที่เขาบอกคุณผู้ชมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใครจะคอมเมนต์อะไรก็นึกถึงจิตใจใจเข้าใจเรา
นะคะแต่ก็ทีมงานเขาบอกเขาไปเจอมาแบบนี้เขาก็รู้สึกแบบนี้
แต่แบบนี้ไม่ได้เห็นแค่คลิปเดียวนะจริงก่อนหน้านี้ก็มีหลาย
หลายท่านเลยที่เราได้เห็นแบบกัน
อาการแบบนี้มีร้องห่มร้องไห้แสดงท่าทางแปลกออกมา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอาเองด้วย
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์